กรณีที่ผู้หญิงท้องหกเดือนนะคะ
ถูกแฟนนุ่มทำร้ายร่างกายจนทนไม่ไหว
ก็ไปร้องทางมูลนิธิปวีนาให้ช่วยเหลือนะคะ
เรื่องนี้ไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่ตำรวจสพบังใหญ่จังหวัดนนทบุรี
แต่ดูเหมือนว่าคดีจะยังไม่มีความคืบหน้า
ก็เลยไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้
ผู้เสียหายใช้ชื่อเป็นนามสมมุตินะคะ
นางสาวเอมอายุยี่สิบแปดเธอท้องหกเดือนค่ะ
ถูกนายอภิวัฒน์อายุยี่สิบห้าเป็นแฟนนุ่มทำร้ายร่างกาย
ทั้งทุบทั้งตีคุณผู้ชมดูตานะเนี่ย
ตาช้ำห้อเลือดเนี่ยค่ะแถมโดนขู่ฆ่าด้วย
นี่นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่หกกรกฎาคม
กลัวมากถึงขั้นเขียนจดหมายขอความช่วยเหลือกับมูลนิธิปวีนาค่ะ
ต่อมาทางมูลนิธิก็พาไปตรวจร่างกาย
พาไปแจ้งความแล้วก็นำตัวไปดูแลเพื่อความปลอดภัย
วันนี้ก็เลยไปตามความคืบหน้าทางคดีนะคะ
แล้วก็ไปคุยกับตำรวจด้วยค่ะว่า
อยากจะให้ตามคนขับแท็กซี่มาดำเนินคดีด้วยได้ไหม
เหมือนกับคนขับแท็กซี่ช่วยเหลือฝ่ายชาย
จนทำให้ผู้หญิงคนนี้เขาถูกทำร้ายร่างกาย
เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้นะคะนางเสาเอมให้ข้อมูลว่า
คบหากับฝ่ายชายประมาณปีหนึ่ง
เดือนเมษายนท้องท้องได้สามเดือนก็ไปเช่าห้องอยู่ด้วยกัน
โอ้โหถูกทำร้ายตลอด
ครั้งแรกก็คือตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคมปีที่แล้ว
ถูกทำร้ายจนต้องเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลสิบเอ็ดวันนะคะ
เพราะหนักหนักถึงขั้นซี่โครงร้าว ม้ามแตก ตับฉีก
แต่ตอนนั้นไม่ได้แจ้งความนะคะเพราะว่าโดนขู่
โดนขู่ว่ารู้จักตำรวจนะไม่ต้องไปแจ้งความหรอก
เธอก็เลยตัดสินใจว่างั้นเลิกดีกว่า
หนีไปอยู่บ้านแม่แถวสนามบินน้ำ

คือบล็อกทุกอย่างที่แฟนหนุ่มคนนี้จะติดต่อได้เธอบล็อกหมด
แต่แฟนนุ่มก็ตามตื้อค่ะ
วันเกิดเหตุขึ้นรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองกรุงเทพ

ไม่ถึงหนึ่งนาทีแท็กซี่ขับพาไปอีกทาง
แล้วก็บอกเธอว่าแฟนหนูรออยู่น่ะ
แล้วก็ไปจอดต่อท้ายรถแฟนนุ่มของเธอที่จอดรออยู่
เธอก็ตกใจเห็นท่าไม่ดีกลัวว่าถูกทำร้ายแน่
แฟนนุ่มเดินลงมานะคะเธอเลยบอกพี่แท็กซี่ว่า
อย่าเปิดล็อกนะพี่อย่าเปิดล็อกนะพี่
แต่คนขับแท็กซี่เปิดล็อก
แล้วแฟนนุ่มจ่ายเงินให้สี่ร้อยบาทแล้วฉุดเธอ ลงจากรถ
พาไปขึ้นรถของแฟนนุ่มแล้วทีนี้โดนตบโดนตีโดนต่อย
โดนจับหัวกด แล้วก็บอกว่าถ้าแทงตายต้องติดคุกกี่ปีเนี่ย
นุ่มพูดแบบนี้เลยนะเธอกลัวนะคะ
เธอก็ได้แต่ร้องขอชีวิตว่าอย่าทำร้ายเลย
ท้องอยู่นะเป็นห่วงลูกในท้องด้วยเถอะ
เธอบอกว่าที่แฟนนุ่มโกรธเธอมากเพราะเธอยืนยันกับแฟนนุ่มว่า
ไม่เอาแล้วไม่กลับไปคบด้วยแล้วไม่ไหวแล้ว
เธอก็เลยยืนยันนะคะว่าเรื่องนี้จะต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
หนูพูดตรงเลยที่หนูอยากเอาเรื่องแท็กซี่ที่สุด
เพราะว่าถ้าวันนั้นแท็กซี่ไม่ได้เป็นคนไปส่งเราเราจะไม่เจอแบบนี้
เพราะเราหนีเรารู้ว่าเราถ้าวันนี้เขาอารมณ์ร้อนอยู่เราเจอเขาเนี่ยยังไงเราก็ต้องเจ็บ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ยินที่เราขอให้ช่วยแต่รู้ว่าเราร้องไห้
แต่จริงแล้วเขาจะไม่รู้ได้ไงในเมื่อเขาเป็นคนหันมาบอกเราเอง
ว่าแฟนหนูมารอรับถ้าเขาไม่โดนจ้างมาเขาจะพูดกับเราอย่างนั้นได้ไง
มันเริ่มรู้สึกว่ามันมันหนักไป
นี่ค่ะคำถามคือแท็กซี่มีส่วนผิดด้วยไหม
ร้องขอแล้วว่าอย่าเปิดล็อกอย่าเปิดล็อก
นี่ค่ะคนขับแท็กซี่ค่ะนายจำเรินละเมียดดีบอกว่า
เพื่อนแท็กซี่บอกแบบนี้บอกว่าลูกค้าจ้างแท็กซี่สองคัน
คือนายอภิวัฒน์บอกว่าทะเลาะกับแฟน แฟนไม่ยอมนั่งรถไปด้วย
ก็เลยขอใช้แท็กซี่สองคันให้ไปรับฝ่ายหญิงแล้วก็ตามไปนะ
พอไปถึงก็เลยจอดรถก็คิดว่าเขานัดกัน
แท็กซี่อ้างแบบนี้ยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นด้วย
ไม่รู้ว่าเขาทำร้ายร่างกายกันด้วยถ้ารู้ถ้าเห็นไม่ยอมอยู่เฉยแน่
อันนี้คือฝ่ายชายที่ก่อเหตุนะคะ
แต่ผมคิดว่าคงไม่มีอะไรอะผมมีอาการอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากนั้นมาผมก็ไม่เห็นอะไรเลยผมก็ได้เลี้ยวรถกลับมา
ทางคุณปวีนาก็เลยบอกว่าอยากให้เป็นกรณีตัวอย่างนะคะ
เวลาเห็นใครทะเลาะกันหรือว่าโดนทำร้ายร่างกายแล้วเขาอ้างว่า
เรื่องผัวเมียเรื่องของแฟนอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
ไม่ได้นะยังไงก็ต้องช่วยเขาเอาไว้ก่อนนะคะ
ตำรวจบอกว่าสอบปากคำคนก่อเหตุแล้วค่ะตัวคนก่อเหตุ
ฝ่ายชายก็รับปากว่าจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับฝ่ายหญิงอีก
ก็ปล่อยตัวไปชั่วคราวก่อนส่วนแท็กซี่ตำรวจบอกว่า
ขอรวบรวมพยานหลักฐานก่อนว่าแท็กซี่เกี่ยวไหมสามารถเอาผิดแท็กซี่ด้วยได้ไหม
ตำรวจบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย เพราะว่าหลายคดีนะฮะ
ที่คนไม่กล้าช่วยไม่กล้ายุ่งเพราะคิดว่าเป็นเรื่องผัวเมียอย่างนี้
ผัวเมียจริงผัวเมียปลอมก็แล้วแต่เขาเจ็บเขาตายเนี่ยมีหลายคดี
ผัวเมียจริงเราก็ไปช่วยเขาได้นะอย่างน้อยต้องไม่เพิกเฉย
โทรแจ้งก็ยังดี โทรแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยก็ยังดี จริง นะคะ